ต้องบอกว่างานนี้แฟนคลับคงเฮกันดังสนั่นได้แล้ว
แคปชั่นฮาเพื่อเป็นการสยบข่าวว่าทั้งคู่นั้นสดเกาเหลากันนั่นเอง
วันนี้มีความเคลื่อนไหวของฝ่ายหญิงด้วยใช่ไหมคุณ
ซึ่งก็สามารถสยบข่าวเมาส์ข่าวลือที่ว่าทั้งคู่นั้นทะเลาะกัน
เหตุเพราะว่าฝ่ายหญิงให้ความสำคัญกับแฟนนุ่มมากจนเกินไปค่ะ
พร้อมแคปชั่นติดตลกยืนยันว่าทั้งคู่ไม่ได้สดเกาเหลากัน
ทำเอาเหล่าแฟนคลับส่งเสียงเฮขึ้นมาทันที
เพราะพักหลังมานี้มีข่าวหนาหูว่ามีเหตุให้ทั้งคู่ต้องผิดใจกัน
ซึ่งหนึ่งในนั้นเกิดจากการที่ฝ่ายหญิงเปิดตัวคนรู้ใจทายาทห้างดัง
แต่ตอนนี้หายง่อนกันแล้วและสามารถร่วมงานกันได้เช่นเดิม
ส่วนเรื่องงานพรีเซนเตอร์ที่ทั้งคู่เคยมีคู่กันแต่ระยะหลังกลับหดหายไปนั้น
เนื่องจากหมดสัญญาไม่ได้เกิดจากการทะเลาะกันจนกระทบถึงงานอย่างที่หลายคนเข้าใจค่ะ
ก็เจอกัน ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ ก็มันก็เนี่ยพี่น้องคุยกันปกติไม่มีอะไรค่ะ ตอนนี้ยังยังไม่ได้นัดค่ะใช่ยัง ที่เดือนนี้มีไปทำงานต่างประเทศด้วย แล้วก็ ยังคิวยังไม่ได้เลยค่ะใช่ละครเริ่มเปิดแล้วของเขาก็ละครเปิดแล้วกี้ก็ละครเปิดแล้วด้วยค่ะ
มันก็ตามสัญญาค่ะสัญญาหมดถ้าเขาต่อก็เราก็ยินดีเราก็ดีใจ
แต่ถ้าไม่ต่อด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องยอมรับการตัดสินของทางผลิตภัณฑ์
เดี๋ยวเป็นเราก็เป็นคนอื่นมันก็หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนแบ่งกันไป
งานที่เป็นคู่ก็ยังมีอยู่เช่นเดิมเหมือนเดิม
ใช่แต่อะไรที่เขาต้องเปลี่ยนมันก็คือต้องเปลี่ยนตามระยะเวลาปกติค่ะ